คุณผู้ชมครับไปดูการจับงูสุดระทึก

แล้วคนจับเนี่ยเป็นผู้หญิง

และที่สำคัญเธอใช้มือเปล่าจับด้วยครับ

นี่แหละตัวนี้แหละคุณผู้ชมปุ้ยฮะ
เอามาดูครับงูเหลือมตัวนี้มันมานอนอยู่ข้างผนังยุ้งเก็บข้าวเปลือก
ร้างขนาดใหญ่หลังอบตองค์รักอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เจ้าหน้าที่หาบันไดมาเพราะมันอยู่สูงไปสักประมาณสามเมตรได้
ท่วมหัวสองคนต่อนะ
แต่พอหยิบบันไดมาพาดงูมันเลื้อยหนีครับคุณผู้ชมครับ
กู้ภัยสาวจากสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
คนนี้ชื่อนางสาวระถาแต่เพียงเท่าที่ลงมาแล้ว
คือแบบอาจจะไม่ทันใจเธอ
เธอพยายามจะปีนขึ้นไปจับเองก้นจ้ำเบ้าลงมาครั้งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่อสรพิษวิทยาภาคกลาง
หน้าไม่ธรรมดาชำนาญเรื่องการจับงูด้วยมือเปล่า
เธอก็ไม่ยอมแพ้นะครับยังจะปีนขึ้นไปจับงูที่มันเลื้อยหนี
เธอคว้าหางงูไม่ได้คุณผู้ชมคว้าแล้วคว้าแล้วนะฮะ
งูมันลื่นและแรงเยอะหลุดมือไปนะครับ
หนีไปไกลอีกสามสิบเมตรคุณผู้ชมดูความทุลักทุเล
สวมวิญญาณสไปเดอร์แมนฮะปีนตามงูไป
คว้าหางเอาไว้ทีไรงูมันก็เลื้อยหลุด
แบบครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะแรงมันเยอะนะครับมีบางจังหวะเนี่ยงูมันหันหัวมาทางกู้ภัยสาวด้วยนะคุณผู้ชมนะแล้ว ทำเอาเธอต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ากลัวมันจะกัดมันจะฉกเข้ามานี่นะฮะ โอ้โหดูความพยายาม ค่ะ
นี่ฮะจังหวะสุดหวัดเสียวที่พี่กู้ภัยมาช่วยจับงู
คุณรัฐาเนี่ยจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
พยายามจะจับหัวงูให้อยู่หมัดปรากฏว่างูมันดุครับ
คุณผู้ชมฮะอ้าปากฉกครับโอ้โห
เดี๋ยวผมขอลุ้นก่อนนะเดี๋ยวเล่าต่อขอลุ้นดี
คือแม้ว่าเธอจะหลบได้เนี่ยแต่ตัวมันกระเด็นข้ามศีรษะไปแบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมฮะ หวุดหวิดหวุดหวิดแบบนี้อยู่สองสามรอบ
ชาวบ้านก็ลุ้นระทึกพวกเราสามคนก็ลุ้นกันระทึกครับ
สุดท้ายฮะไอ้งูตัวนี้มันหล่นมาที่พื้นครับก็เลยเข้าไปจับได้ง่ายๆลากตัวมันมันก็พยายามหนีนะครับก็
ใช้มือเปล่าเหมือนเดิมนี่แหละนะฮะคว้าคองูได้สำเร็จสุดยอดจริงๆกู้ภัยสาวคนนี้ใช้เวลาประมาณสัก
นาทีเล่นเอาเหนื่อยนะฮะท้ายสุดจะไม่ตบท้ายไม่ได้

ผมจะส่งคนหนึ่งไปช่วยจับ

อุ้ย ไปจับงู

ยังไง นึก
เล่นมุกนี้ รู้ทัน รู้ทัน รักหยอกรักหยอกรักหยอก